สวัสดีค่ะ รู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉัน ดาวสุภัสรา
โค้งสุดท้ายปลายฤดูฝนฝนจะเยอะเป็นพิเศษ
แล้ววันนี้ฝนเยอะกว่าเมื่อวานค่ะ
ฝนที่ตกเยอะแบบนี้และไม่ยอมไปไหน
เกิดจากลมหนาวจากประเทศจีนที่กดร่องฝนให้เลื่อนต่ำลงมา
บวกกับลมมรสุมฝนที่พัดจากทะเลอันดามัน
ดันร่องฝนไม่ให้ไปไหนอยู่กลางประเทศค่ะ
ทำให้วันนี้ฝนเพิ่มขึ้นและตกหนักในบางแห่ง
พื้นที่รุ่มต่ำพื้นที่ทางน้ำไหลผ่านเสี่ยงที่จะเกิดน้ำท่วมค่ะ
เฉลี่ยของฝนวันนี้ค่อนข้างเยอะค่ะ

พื้นที่ริมทะเลอันดามันจุดที่มีฝน
คลื่นอาจจะสูงได้มากกว่าสองเมตร
เรือเล็กควรงดออกจากฝั่งก่อนนะคะ ส่วนอุณหภูมิวันนี้ช่วงที่มีฝนค่อนข้างร้อนอบอ้าวเลยค่ะ อุณหภูมิเฉลี่ยวันนี้อยู่ที่ ยี่สิบสามถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส
กรุงเทพมหานครฝนค่อนข้างเยอะร้อยละหกสิบของพื้นที่
ตกตั้งแต่ช่วงบ่ายจนถึงช่วงค่ำ
และวันพรุ่งนี้จะตกมากกว่านี้อีกค่ะ
สัปดาห์นี้ถือว่าเป็นวิกฤตน้ำท่วม
ประชาชนที่อาศัยอยู่ในพื้นที่รุ่มต่ำ
พื้นที่ทางน้ำไหลผ่านยกของขึ้นสู่ที่สูงไว้เลยนะคะ